เรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้เพราะว่าผู้ก่อเหตุมอบตัวแล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่จังหวัดน่านค่ะเมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
ที่เราเล่าไปค่ะคุณผู้ชมค่ะที่มีลูกเขยเอาปืนลูกซองยิงใส่พ่อตา
จนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
ที่เราเล่ามาตั้งแต่ต้นเหมือนกับว่าเอ๊ะมันมีประเด็นที่พ่อตาไปสร้างห้องน้ำอืม
แต่ตัวภรรยาของผู้ก่อเหตุแล้วก็เป็นลูกสาวของผู้ตายบอกว่า
ก็ไม่นะไอ้เรื่องไปสร้างห้องน้ำเนี่ยก็ตกลงกันแล้วคุยกันแล้วว่าจะสร้างห้องน้ำ ครับ
แล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นที่ว่าไอ้เรื่องสร้างห้องน้ำเนี่ยนะมายิงกันตาย
แต่สุดท้ายมันเรื่องเนี้ย สาเหตุมันคือเรื่องสร้างห้องน้ำ เฮ้ย อ้าว

วันนั้นคนในบ้านยังบอกว่าผู้ต้องหายังมาช่วยพ่อตาทำห้องนงห้องน้ำอยู่เลย
สุดท้ายเนี่ยเมื่อคืนพอติดต่อขอเข้ามอบตัว
เขาบอกว่าโกรธเพราะตาสร้างห้องน้ำไม่ถามเขา

แล้วตอนยิงพ่อตายังคว้าค้อนไปไล่ตีหัวเมียอีกนะ
ผู้ตายเนี่ยก็คือพ่อตาสร้างห้องน้ำไม่ถามเขาเลย

ก็ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
คือนายสำรวยศรีจันทร์อายุสี่สิบเจ็ดปี
นี่คือตัวลูกเขยที่เกาะเหตุฆ่าพ่อตา
พ่อตาชื่อว่านายบุญมีอินเสาอายุห้าสิบ

เสียชีวิตอยู่ที่บ้านในอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเมื่อสิบเมษายน

นายสำรวยผู้ต้องหาเดินออกมาจากป่า

ประสานผู้ใหญ่บ้านพาไปมอบตัวหน่อย

คือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยประกาศเสียงตามสายในหมู่บ้านเลย

แล้วก็บอกผู้ต้องหาว่าไปไปยืนในจุดที่มีแสงสว่างถอดเสื้อยกมือขึ้นเหนือหัวดูว่าไม่มีอาวุธ

สอบปากคำในสำรวยผู้ต้องหาเขาสารภาพว่าโกรธพ่อตาที่สร้างห้องน้ำโดยไม่ถามเขา
ลูกกับห่วงเฮาน่ะ ว่าพ่อเป็นจะได้ จะเร็วจะดีจะได้ก็ ครับ ครับ เนี่ยผมเดินก็ไปพูดเนาะแต่ที่นั้นเราผมยังออกมาหาเขา ก็ว่า ผมตั้งใจจะตั้งใจไปจะมาขอตัวไปดู บ่มีครับ ว่าเมามากว่า
ในสำรวยสอบปากคำอยู่เป็นชั่วโมงละค่ะ

เจ้าตัวก็ท่าทางอ่อนเพลียเพราะว่าไปซ่อนตัวอยู่ในป่านะคะ
แล้วก็ยอมรับว่ารู้สึกผิดก็เลยตัดสินใจขอมอบตัว
บอกบอกปักครับ อยากอยากบอกอะไรไปถึงครอบครัวไหมตอนนี้ รู้สึกผิดไหม ครับ ลูก
ชายคนกลางของผู้เสียชีวิตบอกว่า

ปัญหาเกิดปัญหามาแล้วว่า
นี่มันว่าไปบ่ถูกครับ

ก็คือลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าพอรู้ว่าสามีมอบตัวเบาใจ
ดีแล้วเขาจะได้กลับมารับโทษ

ก็สามีก็ยอมให้สร้างอะก็ช่วยขนของตอนสร้างอะ
แล้วจะมาอ้างเหตุผลนี้เนี่ยนะ
แต่เธอก็บอกว่าก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะตามขั้นตอนของกฎหมาย
ไม่ยื่นประกันตัวแน่ๆไม่ต้องมาขอขมาศพพ่อเธอด้วยเธอรับไม่ได้ค่ะ
ก็พูดกับผู้ใหญ่แล้ว ก็พูดกันแกก็ยังช่วยทำงานอยู่อะ
ก็ช่วยวัดช่วยอะไรกันมีผู้ใหญ่แล้วก็มี แล้วก็น้อง อีกคนนึง
ก็พูดก็คุยกันแล้วแล้วทำไมเขาถึงไม่พูด
ก็พูดคุยกันก็ออกแบบถ้าเขาไม่ให้ทำเขาก็บอกดิ
นี่เขาก็ช่วยทำอะไรทุกอย่าง
ก็ไม่รู้ ก็พูดเล่นกันวัดที่ก็วัดด้วยกัน

ไม่รู้จะพูดยังไงอะแค่ก็เรื่องแค่นี้ก็ตกลงกันก็
วัดก็วัดด้วยกันก็ผู้ใหญ่ก็อยู่
เนี่ยค่ะภรรยาของผู้ก่อเหตุก็พูดถูก
ถ้าไม่พอใจอะไรก็คุยกันไม่อยากให้สร้างห้องน้ำก็มาบอกกัน
นี่คุณก็ช่วยสร้างนี่คุณก็เห็นทุกอย่าง
แล้วมายิงกันเนี่ยนะเรื่องสร้างห้องน้ำเนี่ยนะ
สร้างห้องน้ำก็เป็นประโยชน์นะคุณได้เข้าห้องน้ำ
ญาติญาติได้เข้าห้องน้ำโกรธอะไร
ตำรวจสพเวียงสานำตัวในสำรวยผู้ต้องหาไปส่งสารฝากขังนะคะ

และข้อหาของการพาปืนไปในที่สาธารณะ
และเรื่องของการครอบครองปืนด้วยค่ะ